ดูที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบสบ้างนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับทางด้านของหนุ่มรถเบนท์ที่ไปพุ่งชนรถสามคัน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะ
เพราะว่าคนขับเนี่ยเขาอ้างบอกว่าตอนที่เกิดเหตุที่ไปพุ่งชน
แก้วน้ำมันตกเขาพยายามจะก้มเก็บแต่แก้วน้ำมันเหมือนกับกลิ้งไปขัดเบรกอยู่เลยทำให้เบรกไม่ได้
อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทางคนขับรถเบนซ์เขาให้เนี่ยนะคะ แต่ว่าทางตำรวจเขาบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นพบแก้วน้ำ ไม่ได้ตั้งใจ
อ่านะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ซึ่งก็เป็นนาทีเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นเป็นนาทีรถเบนซ์สีดำขับมาด้วยความเร็วช่องทางขวาสุดเลยค่ะ
แล้วไปพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างแรงจนกระบะพลิกคว่ำที่จุดเกิดเหตุ บริเวณก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวาน
ถนนงามวงวานจังหวัดนนทบุรีเหตุเกิดเมื่อเย็นวานนี้เองนะคะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศตรวจสอบรถยนต์เบนซ์ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ สีดำ
หมายเลขทะเบียนยหญิงทพห้าหนึ่งสามกรุงเทพมหานคร
ซึ่งคนขับเนี่ยคือนายนิรัตภูมิลาบพลเหมอายุ สามสิบสอง ปี
ส่วนในรถกระบะอีซูซูสีเขียวทะเบียนลอลิงสบฤษีหนึ่งห้าแปดหกกรุงเทพมหานคร
ที่ถูกชนท้ายจนถึงขั้นพลิกคว่ำนั้นทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทราบว่าในรถคันนั้นมีรถมีคนมาด้วยกันสามคนนะคะ
คือนายอารันอยู่จินดาอายุหกสิบแปดปีเป็นคนขับและภรรยานั่งอยู่แคปหลัง
ที่สำคัญคืออุ้มหลานสาววัยเพียงแค่เจ็ดเดือนไว้บนตัก เนี่ย แหละค่ะ อืม ค่ะ
ตอนเกิดเหตุรถถูกชนจนทำให้เด็กกระเด็นออกมานอกรถเลยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยโชคดีมากเลยอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
จากนั้นรถเบนท์ยังไปพุ่งชนท้ายรถเก๋งโตโยต้าโซลูน่าสีบรอนเงิน
ทะเบียนหนึ่งสบศหนึ่งหนึ่งสี่หกกรุงเทพมหานคร
ซึ่งในรถคันดังกล่าวมีอยู่สี่คนค่ะ คือนางสาวสิริรัตน์มณีอินอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขับคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนอีกสองคนอาการสาหัส
และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งราย และรถเก๋งโซลูน่ายังไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าฟีโน่ทะเบียนรอเรือพอพานมมะเก้าห้าสี่คันค่ะ
คนขับเจ็บสาหัสทั้งหมดนั้นทางกู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เดินทางไปตรวจสอบรถเบนท์ ก็ไม่ได้พบแก้วน้ำในรถ
ตามที่คนขับอ้างว่าก้มลงไปเก็บแก้วน้ำที่ตกแล้วไปติดอยู่ที่เบรก
จนทำให้เขาควบคุมรถไม่ได้ซึ่งวันนี้คนขับยังอ้างว่ามีอาการเครียด

อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐานและรายละเอียดผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ก่อนจะเรียกคนขับเบนท์มาสอบสวนสาเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ